ส่วนวันพรุ่งนี้ครับก็จะถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนวันต้นเดือนนะครับซึ่งทางไทยรัฐทีวีเราก็จะถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศตามจังหวัดต่างในการที่จะไปหาโชคหาลาบของคนไทย
ก็เป็นวิถีชีวิตตามปกติทั่วไป ที่ท่านเห็นนี่คือที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธ และย่าศรีปฐุมหลังเก่านะครับ
ภายในเกาะคำชโนธบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อความศรัทธาในปู่ยาย่ามากราบไหว้ขอพรโชคลาภ
มีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ ขอให้โชคดีตามที่ประสงค์เอาไว้
แล้วก็มีชาวใต้นะครับที่โชคดีเดินทางกลับมานี่เลยครับมาภาคอีสานนี่เลยนะครับที่อุดร
มาแก้บนนำเครื่องไหว้มาถวายปู่พร้อมกับให้นาคน้อยคำชโนธมารำแก้บนที่หน้าศาลปู่ย่าดั้งเดิมตามที่บนเอาไว้
ซึ่งก็ถือว่านาคน้อยมารำถวายปู่ย่าโค้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้
แถมยังมีการเขียนตัวเลขด้วยนะเขียนตัวเลขให้กับผู้ที่มาแก้บนที่โชคดีมาด้วย
ชาวบ้านบอกว่าพอทราบข่าวว่านาคน้อยจะมารำแก้บนที่ศาลปู่ย่าเก่าก็รีบมาชมการร่ายรำ
ก็มารอดูการชูนิ้วนะฮะเพราะว่าขณะรำเนี่ยเขาก็จะมีการชูนิ้วอย่างนู้นอย่างนี้
ก็เอาไปตีเป็นเลขเด็ดกันบางคนก็ได้กันไปแล้วแต่จะมองเห็นนะฮะ

ค่ะ ดิฉันพาไปต่อที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาทค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งขายลอตเตอรี่ขนาดใหญ่เลยนะคะ คนก็ไปซื้อไปจองกันเอาไว้เนี่ยเลขเด็ด
เลขเด็ดที่คนไปหาซื้อเอ๊ะเราบอกเราบอกเลขได้ใช่ปะ บอกเลี่ยงๆแล้วกัน จริงหรือเปล่าก็เขาวงเล็บมาเลยไม่รู้จะบอกได้ไหมเนี่ย
ก็คือมาจากข่าวของคนขับรถฟอร์จูเนอร์ที่รอดชีวิตนะคะ
นี่ไงนี่ไงดูเลขไปเลยแล้วกัน อันนี้เราอันนี้เราบอกทะเบียนรถ
ใช่เนี่ยก็เป็นเลขเด็ดครับ
ส่วนเลขชุดที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือเลขที่เกี่ยวกับครม.สัญจรนะคะ
ครับ นี่ก็ไปหากันเอาเองเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้ง อ้าว โอ้โห เลขลำดับการดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง
รวมไปถึงเลขอายุของผู้ว่า เลขรหัสจังหวัด รหัสโทรศัพท์ทางไกล

อันนี้คือจังหวัดระนองเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรครั้งที่สาม
ไม่ออกที่กรุงเทพไปออกที่ระนอง
ก็เลยเนี่ยเลขต่างเหล่านี้เต็มไปหมดเลย
ครับ หกเก้าห้าจ้ะ ทะเบียนรถฟอร์จูเนอร์ มาจากไหนครับ อ๋อฟอร์จูเนอร์ที่ถูกรถเทรลเลอร์คอนเทนเนอร์ทับแล้วไม่เป็นอะไรนะ อ๋อ ขายดียังไงครับ ใช่ ขายดีมาก อ๋อ ก็คือรับมาเท่าไหร่ก็หมด
เท่านั้นเลย สี่ห้ากับห้าแปดจ้ะ อันดับของผู้ว่าละนองจ้ะเพราะว่าเป็นหวยสัญจร งวดนี้ไปออก ละนอง มีห้าแปดอายุผู้ว่าจ้ะ สี่ห้านี่มาจากไหนครับ อ๋อแล้วมีอีกเลขไหมครับ อ๋อ อ๋ออายุ

ส่วนที่นี่คือทุ่งนาห่างจากบ้านใหม่สามัคคีธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
ชาวบ้านก็นำแป้งไปทาที่เครื่องปั้นดินเผาเอาทูบเทียนไปจุดกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
หลังจากทราบว่าชาวบ้านเนี่ยขุดพบเครื่องปั้นดินเผาโบราณหลายชิ้นขึ้นมานะฮะ
ก็มีเศษเครื่องปั้นดินเผาแตกกระจัดกระจายอยู่หลายชิ้นแล้วครับ
แล้วมีใบหนึ่งคุณเขียนมาสอนที่สมบูรณ์ที่เหลือมันแตกหมดนะครับ
มีใบหนึ่งที่สมบูรณ์นะครับเศษของเครื่องปั้นดินเผาที่พบส่วนใหญ่ก็มีลวดลายต่าง
คล้ายกับที่พบแถบบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แล้วก็ยังพบว่ามีวัตถุที่คล้ายกับกระดูกหรือว่าก้อนหินแล้วก็ลูกปัดหินกระจัดกระจายอยู่เยอะแยะไปหมดเลย
ชาวบ้านเชื่อว่าเครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปี
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ
ล่าสุดทางสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลรัชธานี ก็เดินทางไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเครื่องปั้นดินเผายุคไหนสมัยไหนมีอายุกี่ปี
เดี๋ยวต้องเอาตัวอย่างไปเทียบเคียงกับที่เจอที่บ้านเชียงอุดรธานีก่อน
แต่ตอนนี้ก็สั่งห้ามแล้วสั่งห้ามชาวบ้านว่าห้ามเข้าไปขุดอะไรแถวนั้นแล้วนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องห้ามเข้าไปก่อน วันนี้ก็เอากันให้เต็มที่ก่อน
นะคะก็มาลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีพรุ่งนี้นะคะ